พระอิริยาบถของพระพุทธปฏิมาซึ่งมีพระกิริยาของพระกรและพระหัตถ์ประกอบเรียกว่าปางหรือมุทรา
ปางแรกที่ปรากฏคือปางประธานอภัยคือยกพระหัตถ์ขวาหงายออกและตั้งขึ้น
เป็นพระกิริยาของพระหัตถ์ที่มีความเก่าแก่ที่สุด มีความหมายว่าเมื่อมีพระพุทธองค์เป็นสรณะแล้ว ภยันตรายใดๆจะไม่เกิดขึ้น
พระพุทธปฏิมาปางประธานภัยสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ปานเทียนประมาณกลางพุทธศตวรรษที่หกในรัฐคันธารราชคือประเทศอัฟกานิสถานและปากีสถานในปัจจุบัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน